แม่ค่ะคุณแม่ทุกท่านดูข่าวนี้หน่อยนะคะ
เวลาที่ให้นมลูกก็มีการปั๊มน้ำนมกันนะคะ
สำหรับกรณีนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาปั๊มนมแล้วเลือดออกค่ะ
โอ้โหแล้วนมนมที่ปั๊มมาได้มันเป็นสีแบบนี้เลยค่ะ

ต๊อกเอาคลิปนี้มาลงแล้วเตือนคุณแม่บอก
อย่าใช้เครื่องปั๊มน้ำนมแรงเกินไปนะคะเดี๋ยวจะเป็นแบบนี้
คุณนิ่มค่ะ คุณนิ่มบอกใช้เครื่องปั๊มที่ระดับ ห้า
จากทั้งหมดเจ็ดระดับเธอก็ไม่ได้เจ็บอะไรมาก
แต่แต่มันมีสิ่งนี้ออกมาเนี่ยค่ะเหมือนเลือดอะ
คุณหมอบอกเส้นเลือดฝอยแตกค่ะนะคะ
ทาครีมสองสามวันก็หายแต่
แต่ต้องมีแต่นะคะเขาบอกอาการเลือดออกแบบนี้
มันไม่ได้ปลอดภัยทุกกรณีนะคะ
ก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าทีมข่าวสอบถามเรื่องนี้

สูตินรีแพทย์ของโรงพยาบาลนพรัตนราชธานีกรมการแพทย์บอกว่า
ถ้าเลือดออกมีริ่มเลือดหรือเลือดไหลออกจากหัวนมเอง
บางครั้งอาจจะมีน้ำเหลืองปะปนด้วย
คือโดยที่เราไม่ได้บีบเค้นเนี่ยนะคะถ้าเป็นแบบนี้ต้องไปหาหมอ
มันอาจจะเกิดจากการอักเสบหรือผิดปกติ
ถ้าเป็นเคสปกติการมีเลือดออกอาจจะเป็นเพราะเส้นเลือดฝอยแตก
อย่างกรณีของคุณนิ่มที่โพสต์
แต่ถ้าตรวจพบว่าเต้านมอักเสบมีติ่งเนื้อ
หรือก้อนเนื้อในท่อน้ำนมก็ต้องเช็คตรวจสอบให้แน่ใจ
เพราะแม้จะมีความเสี่ยงเป็นมะเร็งท่อน้ำนมเพียง สิบเปอร์เซ็นต์
แต่ก็ยังมีโอกาสที่จะเป็นได้อยู่ค่ะ
เกิดจากเส้นเลือดฝอยบริเวณหัวนมหรือท่อน้ำนมแตก
เกิดจากเป็นแผลบริเวณหัวนม
หรือไม่ก็ใช้เครื่องปั๊มนมที่ใช้แรงดูดแรงเกินไปและก็ผิดวิธี
ส่วนที่จะเป็นอันตราย เกิดเป็นมะเร็งเนี่ยโอกาสน้อยมาก
อาจจะเป็นมะเร็งท่อน้ำนมซึ่งพบได้น้อยมาก
แต่นั่นก็คือจะมีเลือดออกมาเรื่อยๆในระยะเวลาหลายๆครั้ง
แต่อีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังกังวลก็คือเต้านมอักเสบ
นี่แหละค่ะก็ต้องตรวจสอบให้ดีนะคะฮะ
โอ้ผมเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยนะครับ